ไทยรัฐทีวีภูมิใจเสนอ
ลากข้ามโลกราชาคริปโต
ไม่ใช่หนังแต่เป็นชีวิตจริง
เป็นเรื่องจริงที่ตำรวจไซเบอร์ของไทยนะครับ
จับคนที่หลอกมาแล้วทั่วโลก
เขาบอกว่าความเสียหายน่าจะเป็นหมื่นล้านบาทนะครับ
คือเขาหลอกยังไงหลอกนะครับ
ให้ไปเทรดเงินสกุลดิจิทัลนะครับ
ไปจับไปค้นกันที่ไหนไปดูครับ
นี่แหละครับล่าข้ามโลก

แล้วก็นี่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดครับ
เข้าไปคุมตัวในเซาเซียนซู

และนางคียิยีอายุยี่สิบห้าปี

หมู่บ้านเดียวกันอีกสิบหกจุดนะครับ

ค้นบ้านหรูที่กรุงเทพกรีธา

พวกนี้มันเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนจีนสีเทา

ให้ร่วมลงทุนเทรดเงินสกุลดิจิทัล
ยึดเงินสดได้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โฉนดที่ดินบ้านจัดสรรมูลค่ากว่าหกสิบล้านบาทครับ
หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดคอนโดมิเนียมหรู
ย่านสุขุมวิทย์สี่ห้องตรงนั้นโอ้โหแพง
ห้องนี้คิดเป็นเงิน๑๒๘ล้านบาท
ตุ๊กตาแบรบริกนะครับสิบสี่ตัว
เบิร์ตตุ๊กตาแบรบิตขึ้นอยู่กับความแรร์เลยนะ
มีแบบตัวเป็นแสนเป็นล้านก็มี
จริง ใช่ ตุ๊กตานี่นะ โอ้นี่ไม่รู้จักจริง
คือมันเป็นของเล่นที่แบบของเล่นที่มันเก่งกำไรได้
เนี่ยยังเจอโทรศัพท์มือถือเจอคอมพิวเตอร์
กระเป๋าแบรนด์เนมทรัพย์สินมีค่าอีกหลายรายการก็เอาไว้ตรวจสอบ
พฤติกรรมพฤติการในพวกนี้มันเป็นยังไง
คือผู้ต้องหาจะเข้ามาตีสนิทกับผู้เสียหายผ่านโซเชียลมีเดีย
เฟซบุ๊คบ้างล่ะไลน์บ้างล่ะมาชวนให้ร่วมลงทุนเทรดเงินสกุลดิจิทัล
แล้วก็เทรดสินทรัพย์ประเภทอื่นด้วย
บอกว่าโอ้โหนี่กำไรงามค่าตอบแทนสูงนะ
เหยื่อหลงเชื่อร่วมลงทุนไปปั๊บสุดท้ายก็สูญเงินจำนวนมาก
มีเหยื่อมาแจ้งความในประเทศไทยในหลายท้องที่
มูลค่าเฉพาะในประเทศไทยกว่าสามสิบห้าล้านบาทครับ
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายในสหรัฐอเมริกาสองคดี
อังกฤษอีกหนึ่งคดีและคาดว่ายังมีผู้เสียหายนะครับ
อีกเป็นจำนวนมากจากทั่วโลกเนี่ย
มูลค่าความเสียหายเขาบอกว่าอาจจะสูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมครับ
ล่าข้ามโลกครับ Trust No One ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยจะมีกระเป๋าแบรนด์เนม Hermès ฮิมาลายันเบอร์กิน
ใบหนึ่งรู้สึกเป็นสิบกว่าล้านอะ ใช่

ถ้าจับแล้วมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ ก็ใส่ของได้เหมือนกันแหละ